ไปดูกันที่อำเภอแกลงนะครับ

เร่งให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
จากเหตุรถกระบะชนต้นไม้ข้างทาง
บริเวณถนนสายชากไคร้หมู่เจ็ดตำบลวังว่า

ผู้บาดเจ็บก็คือนายชำนาญสวคล
โอ้โหถูกอัดติดกับหน้ารถนะครับ

ซึ่งนายชำนาญไม่สามารถให้การอะไรได้
แต่คาดว่ารถเสียหลักตกข้างทางแล้วก็ชนต้นไม้
หรืออาจจะเกิดจากการหลับในนะครับ

ในการดูแลความปลอดภัยแล้วก็ช่วยชีวิตประชาชนนะครับ
อีกรายไปดูเส้นทางภาคอีสานกันบ้างนะครับ
รถทัวร์โดยสารสายศรีสะเกดน้องคาย

ประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำ
บนร่องกลางถนนบริเวณบ้านหนองเบน
ตำบลโนนท่อนอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
มีผู้เสียชีวิตเพราะว่าถูกรถทับจำนวนหนึ่งคน

แล้วก็หน่วยกู้ชีพได้นำส่งโรงพยาบาลศรีนครินนะครับ
บาดเจ็บมันเยอะเลย สาเหตุเกิดจากนายยุทธนาดำดินคนขับ ค่ะ
ซึ่งนำรถออกจากต้นทางที่จังหวัดหนองคายผ่านจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปรับผู้โดยสารที่จังหวัดขอนแก่น
เมื่อถึงที่เกิดเหตุนะครับเป็นทางโค้งลงเนิน
และคนขับได้ก้มรับโทรศัพท์พอดีคุณ
ทำให้รถที่วิ่งด้วยความเร็วควบคุมไม่อยู่
หลุดโค้งพุ่งชนเสาไฟฟ้าร่องกลางถนน
ก่อนจะพลิกตะแคงทับผู้โดยสารเสียชีวิตและบาดเจ็บนะครับ
ก็มีคนเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะครับ
ด้านของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน

ก็มีการสรุปสถิติอุบัติเหตุในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันที่สองของการรณรงค์นะคะ
มีการเกิดอุบัติเหตุรวมทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบ ครั้งค่ะ
ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น หกสิบห้า คน
ผู้บาดเจ็บอีก หกร้อยยี่สิบสี่ คนนะคะ
โดยจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือ
จังหวัดนครปฐมแล้วก็บุรีรำค่ะ

ส่วนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดนะคะ
คือจังหวัดนครปฐมสกลนครสุรินทร์นครราชศรีมา
อุดรธานี กาญจนบุรี และลพบุรี

จังหวัดสุพรรณบุรี สามสิบห้า คนค่ะ
ส่วนสถิติสะสมรวม สอง วัน
คือวันที่ ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
เกิดอุบัติเหตุสะสมรวม หนึ่งพันยี่สิบเก้า ครั้ง
ผู้เสียชีวิตสะสมจำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน
บาดเจ็บสะสมจำนวน หนึ่งพันแปดสิบ คน
คุณอรัชพรตั้งข้อสังเกตไว้ว่าวันแรกเนี่ย
ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สามสิบห้า คนที่เสียชีวิต สามสิบ
พอวันที่สองเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยค่ะ

ส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดคือ

จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือ

จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดคือ
สุพรรณบุรี สี่สิบห้า คน
ส่วนข้อมูลของคอสชเมื่อวานรองโฆษกของคอสช.
เปิดเผยออกมาเรื่องของการยึดรถคุณ
การยึดรถในวันที่สามสิบธันวาคม
พบการกระทำผิด สามพันห้าสิบห้า ครั้ง

กี่คันคะ สามร้อยสามสิบสี่ คันในวันเดียวของวันที่ สามสิบ ธันวาคม
แล้วก็ยึดใบขับขี่๑๗๖คน
ส่วนรถยนต์ยึดไปเก้าคัน
รวมทั้งสิ้นที่ทางคอสชเจ้าหน้าที่ทหารเขาดูแล
ว่าใครฝ่าฝืนมาตรการดื่มแล้วขับ

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ ธันวาคมเนี่ย
รวมทั้งสิ้นหกร้อยสิบสองคัน

จักรยานยนต์ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดคันคุณ
แล้วก็รถยนต์อีกหกสิบห้าคัน
แต่หลายคนกลัวนะคะพอมีนโยบายนี้ออกมา

เพราะว่าโดนยึดรถมันแบบเดือดร้อนมาก

วันที่หกวันที่หก ห้าหกใช่ไหมฮะ ใช่ครับ